ดรทวารัตน์ สูตบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน และโฆษกกระทรวงพลังงาน
สรุปการใช้พลังงานของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า
มีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน
โดยการใช้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านบาร์เรล เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน
ซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบทุกประเภท
ด้านราคาน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
โดยมีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวดีขึ้น
และข้อตกลงลดกำลังการผลิตของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน
การใช้ไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านหน่วย เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
ซึ่งความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยสาม เมกะวัตต์
ลดลง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเท่ากับปี สองพันห้า
ในสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปีปัจจุบันนะ สรุปสถานการณ์
พลังงานขั้นต้นเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้น้ำมันสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น สองเปอร์
นะครับ ก๊าซธรรมชาติคงที่นะครับลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุด
ในขณะที่การใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในพี
ในการใช้ไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยผมก็เอาตัวเลขมาให้ดูว่า
พีคไฟฟ้าของประเทศเนี่ยในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามสิบ
แต่ว่าการใช้ไฟในระบบสามการไฟฟ้ากับของกฟผ.
เนี่ยเมื่อเทียบกับปีห้าเก้าเนี่ย ลดลงนะครับ
สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์พลังงานในปี สองพันห้า
คาดว่าการใช้พลังงานขั้นต้นของประเทศไทย
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ สองจุด
หรือใช้อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดหนึ่ง ล้านบาร์เรล เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน
โดยพิจารณาจากราคาน้ำมันดิบดูไบที่เฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
การใช้พลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเพิ่มขึ้นเกือบทุกประเภท
โดยการใช้พลังงานทดแทนจะเพิ่มขึ้นมากที่สุด

เป็นผลมาจากนโยบายการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนของภาครัฐ
และคาดว่าจะมีการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านหน่วย เพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่ง
ตามภาวะเศรษฐกิจที่จะปรับตัวดีขึ้น
ทั้งในส่วนของเศรษฐกิจภายในประเทศและเศรษฐกิจโลก